สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิง

เช้าวันนี้พบกับเชอรี่แล้วก็ใบตองค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะวันนี้ยังคงเป็นบรรยากาศ
นางงามไทยที่ไปสร้างชื่อระดับโลกนะคะ

สุวรรณภูมิแทบ แตก ค่ะโอ้ โห ดูภาพไปด้วยจริงๆคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าดู ภาพดู ภาพไป ด้วยค่ะ
แฟนนางงามรวมไปถึงกองทัพนักข่าวนะคะไปรอต้อนรับน้องน้ำตาลกลับเมืองไทยค่ะ

จังหวัดสมุทรปรา
การได้กรุณามอบช่อดอกไม้แสดงความ
ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แค่สวัสดีแนะนำตัวก็กรี๊ดกัน สนามบินแทบแตกจริงๆเกรียวก ราวค่ะ
และบรรยากาศเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยว่า
แน่นไปด้วยบรรดาแฟนคลับนะคะแล้วก็แฟนนางงามที่เดินทางไปรอต้อนรับน้องน้ำตาลกลับบ้านค่ะ
ทันทีที่น้องน้ำตาลปรากฏตัวก็ได้รับเสียงกรี๊ดสนั่นสนามบินสุวรรณภูมิกันเลยทีเดียวนะคะ
ตัวน้องน้ำตาลเองเนี่ยเดินมาด้วยรอยยิ้มและโบกมือทักทายแฟนทุกคนค่ะ
เบื้องหน้าแล้วก็มีชั้นสองด้วยของสนามบินเนี่ยโอ้โห คนแน่นจริงๆค่ะเนืองแน่นมาก
ที่เธอจะมานั่งเปิดใจถึงการประกวดที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งนอกจากเธอจะกล่าวขอบคุณทุกคนที่ส่งแรงใจให้กับเธอแล้ว
น้ำตาลยังรู้สึกปลาปลื้มสุดค่ะ
ส่งชื่นชมเธอในการประกวดครั้งนี้ด้วยค่ะ
พร้อมกับบอกเล่าถึงความรู้สึกวินาที
ในการตอบคำถามจากคณะกรรมการบนเวที
ตื้นตันใจมากค่ะที่ครั้งหนึ่งทูลกระหม่อมหญิง
อุบลรัตน์ได้เชียร์เราไม่คิดว่าท่านจะเชียร์นางงามอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ จากที่ได้ฟังได้

ในใจก็คือนึกอยู่อยู่แค่คนเดียวเลยค่ะ

แรงบันดาลใจหรือเป็นกำลังใจให้กับเรา

นอกจากนี้ค่ะน้องน้ำตาลก็ยังได้ชี้แจงถึงกระแสดราม่า
ว่าเนี่ยที่ไม่เข้าสามคนสุดท้าย

ตอบคำถามได้ไม่ดีตอบคำถามได้ไม่สุดนั่นเองนะคะ
รวมไปถึงเรื่องข่าวลือถึงเรื่องผลการประกวด
และรางวัลพิเศษต่างที่ตอนนี้

ยืนยันว่าเธอไม่รู้เรื่องค่ะ
สัมภาษณ์ต่อสื่อ
เราจะตอบคำถามอย่างหนึ่งบนเวทีอะค่ะแล้วทุกคนมันเป็นเวทีระดับโลก
มันเป็นธรรมดาที่เราจะต้องตื่นเต้นอยู่แล้วแต่ว่า
ตาลคิดว่าตาลตอบด้วย มั่นใจที่สุดแล้ว
แต่ถ้ากลับย้อนไปดูก็ถือว่าน้องน้ำตาลทำได้เต็มที่แล้วก็ดีมากๆแล้วนะคะ

วานนี้นะคะเธอมีการโพสต์รูปในอินสตาแกรม

เป็นรูปเซลฟี่กับกองทัพสื่อมวลชน